รู้ไหมคือคู่ของใคร คู่ของคุณเต๋อกับคุณใหม่ค่ะเขาเรียกกันแบบนี้ ใครอะ
ลิงลุงลุงลิงอะไรแบบนี้และล่าสุดค่ะ
ทั้งคู่รับงานพรีเซนเตอร์คู่กันเป็นครั้งแรก
คือปกติเนี่ยเคยแค่ให้สัมภาษณ์ร่วมเฟรมกันนิดหน่อย
แต่ครั้งนี้เนี่ยถือว่าประเดิมงานคู่กันเป็นครั้งแรกนะคะ
ในรูปแบบของการทำประกันชีวิต
สาวใหม่เองก็แอบแซวขำว่าเงินประกันของหนุ่มเต๋อเนี่ย
ยกให้เธอทั้งหมดเลยได้ไหม

ส่วนพอถามถึงเรื่องเรทค่าตัวงานพรีเซนเตอร์

แพงหูฉี่ขนาดไหนไปฟังกันค่ะ

ลุงลิงลิงลุง เออ ลิงลิงลุง ใครเป็นลุงใครเป็นลิง

ลุงลังเออแปลกดีนะ
กำลังคิดว่าจะเลือกคำว่าอะไรดีให้มันดูดีที่สุดนะ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่หวานในวงการบันเทิงที่ตอนนี้เนี่ย
มีงานพรีเซนเตอร์คู่กันเป็นครั้งแรกนะคะ
เดี๋ยวรอดูงานต่อไปแล้วกันนะจ๊ะ